กรณีการเสียชีวิตของคุณตายมนัสนันนะฮะ
ถ้าใครจำได้นะครับเธอก็เคยเป็นอดีตดารานะ
นะครับแล้วก็ชีวิตผกผันเป็นชีวิตที่เดือดร้อนแล้วก็ลำบาก
จนถึงขั้นขโมยข้าวขโมยของแต่ว่าท้ายที่สุดเธอเสียชีวิตนะครับ
ทางญาติเองก็นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดพระประธานพร
ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรีเป็นเวลาสามวัน
ก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจศพต่อไปนะครับ
ไปดูบรรยากาศตอนที่คุณพ่อของคุณตายเนี่ย

ค่ะ อยู่ที่วัดอะไรครับ อยู่ที่วัดพระประธานพร เจ้าที่เจ้าทาง จงเปิดหูเปิดตา เจ้าที่เจ้าทาง จงเปิดหูเปิดตา ให้นาง
นี่นะครับก็เป็นช่วงนาทีที่
นายภัยศาลปานดีอายุหกสิบสองปี
ซึ่งเป็นคุณพ่อของนางสาวมนัสนันปานดีหรือว่าตาย

อดีตนางแบบและก็ดารานะครับได้จุดทูปเรียกดวงวิญญาณของลูกสาว
บริเวณด้านหน้าห้องเก็บศพของโรงพยาบาลแหลมชะบัง
ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
หลังจากที่ตายมีอาการป่วยด้วยโรคกลุ่มร้าว
แล้วเพิ่งออกจากการบำบัดยาเสพติด
และไปขออาศัยอยู่กับเพื่อนบ้านภายในชุมชนวัดเขาแตงอ่อนหมู่หนึ่ง
ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรีได้เพียงสามวัน
แต่ว่าตอนไปที่ชุมชนไปพักอาศัย
เพื่อนบ้านเองนะครับก็ห่วงนะ
เพราะว่าคุณตายมาอาการไม่ดีเลย
ก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
แล้วก็ถามอะไรก็ไม่ตอบรวมถึงมีอาการชักเกร็งต่อเนื่อง
นะครับก็สามวันมีอาการชักเกร็ง
ท้ายที่สุดเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม
กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาก็ได้นำลงบรรจุศพของตาย
ก็มอบให้เป็นการบริจาคโลงให้

จากนั้นกู้ภัยอาสาคนหนึ่งเขาก็ช่วยแต่งหน้าศพของตาย
คือเขาบอกแบบนี้เขาบอกอยากให้คุณตายสวย

ถ้าใครเห็นคุณตายตอนแสดงเนี่ยโอ้โหเธอ

ใช่ไหมฮะแล้วก็น่ารักมากหน้าตาของเธอสวยนะครับ
แต่หลายคนอาจจะจำภาพของเธอตอนที่เป็นข่าวเป็นคราว
เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดบ้างล่ะ
เรื่องของไปลักเล็กขโมยน้อยไปรักทรัพย์บ้างล่ะนะครับ
แต่จริงแล้วคุณตายเคยเป็นดารานะ
แสดงหนังเรื่องแสบสนิทสิทธิ์สายหน้าแล้วก็โกยเธอโยม
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีพิธีรดน้ำศพตอนสี่โมงเย็นนะครับ
ก็พิธีนี้เรียบง่ายมีเพียงพ่อแล้วก็ญาติญาติ
รวมถึงเพื่อนบ้านร่วมแสดงความไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้าย
แต่ก็ไม่มีเพื่อนนักแสดงมาร่วมงานแต่อย่างใดนะครับ
ทีนี้คุณพ่อของตายนะครับก็ขอบคุณกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา
ที่ช่วยดำเนินการเรื่องทั้งหมดโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
รวมถึงเรื่องของการแต่งหน้าศพให้กับลูกสาวของตัวเองด้วย
ซึ่งจะมีการตั้งศพสวดอภิษฐรรมเป็นเวลาสามคืน
ก่อนจะมีพิธีชาปนกิจศพต่อไปนะครับ
แต่คุณพ่อของคุณตายก็พูดไปถึงคุณแตงโมด้วยเหมือนกันนะ
คืออยากให้คุณแตงโมมาร่วมงานหน่อย
เขาก็เหมือนกับว่าสนิทสนมระดับหนึ่ง
เขาก็อยากจะช่วยเหลือคุณตายในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะ
คือช่วงที่คุณตายเขาเดือดร้อนเขาป่วย
คุณตายก็ไม่รู้จะพึ่งพาใคร
ก็พูดถึงคุณแตงโม พูดถึงคุณแตงโมนะครับ
แล้วก็เหมือนโทรคุยกับคุณแตงโม

แล้วก็เพื่อนนักแสดงบางท่านก็ให้การช่วยเหลือคุณตายนะครับ

คุณพ่อเลยบอกว่าอยากให้แตงโมมา
มาร่วมงานศพคุณตายหน่อยนะฮะ